นอกเหนือจากดอกไม้ที่สวยงามที่วังสรานรมที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
ยังพาคุณผู้ชมไปดูต้นกุหลาบพันปีที่เชียงใหม่ค่ะ
เป็นต้นกุหลาบพันปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงปลูกไว้เมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน
เคียงคู่กับพระธาตุพระมหาธาตุประจำพระองค์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
และทุกปีก็จะออกดอกก่อนต้นอื่นๆให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามค่ะ พระมหาธาตุเจดีย์ณพเมธนีดลและพระมหาธาตุเจดีย์ณพพลภูมิสิริบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระมหาธาตุประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ

ก็ได้อัญเชิญพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งไว้
บริเวณบันไดทางขึ้นพระมหาธาตุ
ให้นักท่องเที่ยวได้นำดอกเบญจมาศสีขาวไปถวายสักการะ
พร้อมลงนามแสดงความอาลัยค่ะ
ที่สำคัญบริเวณสวนในพระมหาธาตุมีต้นกุหลาบพันปีสีแดง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกไว้เป็นต้นแรก
คู่กับต้นของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เมื่อวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้า
ระยะเวลาผ่านไปเกือบ สามสิบ ปี
กุหลาบของทั้งสองพระองค์เติบโตสูงเกือบสองเมตรค่ะ
กลายเป็นจุดถ่ายภาพคู่กับพระมหาธาตุได้อย่างสวยงาม
ซึ่งขณะนี้กำลังออกดอกตูมนะคะ เป็นสีเหลืองให้ได้เห็นกันแล้ว
ด้านพลอากาศตรีปริญญาปรัชญาพันธ์
หัวหน้าคณะทำงานพระมหาเจดีย์ณพเมธนีดล
และพระมหาธาตุเจดีณพพลภูมิสิริ
บอกว่าขณะนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังพระมหาธาตุมากขึ้น
จึงต้องเพิ่มมาตรการดูแลต้นกุหลาบพันปีที่พระองค์ทรงปลูกไว้ โดยทำรั้วกั้น
และให้คำแนะนำไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้หรือจับต้นกุหลาบค่ะ
เพราะว่านี่ถือเป็นสมบัติของแผ่นดิน

พบว่าต้นกุหลาบพันปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงปลูก จะออกดอกก่อนต้นอื่นทุกปี
ซึ่งจะเริ่มเห็นได้ในระยะนี้และออกดอกมากราวต้นเดือนธันวาคมค่ะ